ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางเมืองกรุงนะครับ

ฝูงนี้พ่อแม่ลูก

แต่เรื่องราวตามมาเยอะเหลือเกิน ควายหกตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อืม
พ่อแม่ลูกเดินเรียงรายกันอยู่แถวริมถนนอ่อนนุษย์ท่ามกลางรถใน
ใช้ใบขับขี่ไหมน้องควายใครหลุดพิกัดหน้าวัดปากบ่อถนนอ่อนนุช
เราก็ไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับตอนแรกก็
เหมือนกับว่าจะเป็นเรื่องที่แปลกใจปนรอยยิ้ม เหตุการณ์เกิด
ขึ้นตอนเช้าเช้าแต่สืบไปสืบมาเรื่องมันน่าเศร้ามาก เพราะควาย ค่ะ
ฝูงนี้ที่เห็นเดินอยู่ตรงถนนเนี่ยหลุดมาจากโรงฆ่าสัตว์ใน
ซอยศรีนครินสามสิบสอง มันหลุดมาจากโรงฆ่าสัตว์ จะเข้าโรงฆ่าสัตว์
อยู่แล้ว เจ้าหน้าที่ก็มาจัดการแล้วครับแล้วก็ช่วยกันต้อนเข้าวัด
ปากบ่อไปก่อน วัดแถวนั้น ก่อนที่ทางเจ้าของโรงฆ่าสัตว์จะมา
รับกลับไปค่ะนั่นเท่ากับว่ารอถูกเชื่อดอะพูดตรงตรงอะ สุด
ท้ายแล้วพอชาวเน็ตเขาเห็นกันเขาก็สงสารนะครับแล้วก็นำมาซึ่งการ
ระดมเงินเพื่อจะถ่ายชีวิตควายหกตัวนี้ กระทั่งล่าสุดนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ควายหกตัวนี้นะครับ ทางเพจสวนปันอิสรภาพราชบุรี
ขอชีวิตให้น้องด้วยเป็นเพจเกี่ยวกับสถานที่เลี้ยงควายที่สิ้นอายุไข
ได้โพสต์ภาพและข้อความเกี่ยวกับควายฝูงเนี้ย
แล้วก็บอกว่าควายทั้งหมดเป็นควายที่เลี้ยงไว้เพื่อเอาไปส่งโรงฆ่าสัตว์
หากท่านมีเมตตาอยากถ่ายชีวิตควายหกตัวนี้ก็ช่วยกันหน่อย
ตัวนี้มีแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีควายที่เป็นควายดำเขายาวนี่อายุเจ็ดปีนะ
มีควายที่เป็นควายตัวเมียอายุสี่ปีซึ่งตัวนี้ท้องห้าเดือน
มีควายตัวเมียอายุสามปีที่ท้องสี่เดือนนะ
แล้วก็มีลูกควายอายุสองปีมีควายอายุหนึ่งปีห้าเดือน
ลูกควายเผือกอายุสิบเดือน
เท่ากับว่าเจ็ดตัวก็จริงแต่มีในท้องอีกนะ
ท้องอีกสองตัวเป็นควายของบังยุบนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางเพจคุยกับเจ้าของควายแล้วขอถ่ายชีวิตควายทั้งหกตัว
ราคาสองแสนเก้าหมื่นบาทสุดท้ายก็มีคนช่วยเหลือกันรวมเงินกัน
มีคนใจบุญร่วมกันถ่ายชีวิตควายเรียบร้อยแล้ว
ทั้งหมดก็รอดพ้นจากโรงฆ่าสัตว์ไปเรียบร้อย
หลังจากหลงมาเดินถนนในเมืองกรุง
เห็นแล้วก็ หลากหลายอารมณ์เลยอะข่าวนี้